เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้ผู้จำหน่ายนั้น
ได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกด้านครับ
เพื่อเป็นเครื่องหมายรับรองผลการดำเนินงาน
ที่มีการบริหารงานยอดเยี่ยมทางด้านงานขาย

พิจารณาจากผู้จำหน่ายที่ได้รับการรับรองว่ามีมาตรฐานสูงสุด
มีความสามารถในการบรรลุเป้าการขาย
บริหารบุคลากรในองค์กรได้เป็นอย่างดี
และที่สำคัญที่สุดคือความสามารถในการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า
มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการพัฒนาให้เกิดมาตรฐานสูงสุดในทุกด้าน
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า